เพราะว่าไปเจอคุณโจยมนินนั่นเองนะคะ
เป็นบอสใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ไปกับลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะคะ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

คือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะลูกสาวในวันก่อนนะคะฝันค่ะ
ฝันว่าเนี่ยตัวเองแต่งตัวในชุดสวยงามสีแดงทั้งตัวเลยค่ะ
แล้วก็เลยปรึกษาหารือกับบอสบอสโจเนี่ยค่ะ
บอสใหญ่ของคณะหมอลำชื่อดังนะคะ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ให้พาลูกสาวและคุณแม่กลับไปที่
ไปแก้บนที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีสาร
ที่จังหวัดศรีสะเกดเพื่อความสบายใจค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่และน้องบอกว่า

การฝันรอบนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า

ซึ่งหลังจากที่ตกลงกันเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะ
ก็เดินทางกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโล อืม

ก็ไปสารที่แม่สารของแม่ฮันนี่ค่ะ
นำชุดเครื่องเพชรนำดอกไม้ไปถวายท่าน
ซึ่งพอไปถึงคุณผู้ชมดูภาพตามเลยนะคะ
มีแฟนคลับค่ะแฟนเพลงมารอต้อนรับให้กำลังใจเนี่ย

ใช่จากนั้นนะคะก็ทำพิธีไหว้แก้บนต่อสารแม่ฮันนี่

เพื่อเกิดความปังค่ะไปดูคลิปกันหน่อย
ค่ะ ผมน้องโจโยมนินทร์มือนี้ต้องนะครับ ขอบคุณไปยังนะครับจังหวัดศรีสะเกษเฮาแล้วก็ที่ขาดบ่ได้มือนี้นะครับ ถือว่าเฮามากราบไหว้นะครับ มาแก้บนขอพรแม่ฮันนีศรีอีสานนะครับก็ขอให้แม่เบิ่งแย่งลูกหลาน นะครับ
เป็นบันแพงพร้อมกับทีมงานสาวนาแพงให้เดินทางไปไสมาไสปลอดภัยทุกเส้นทางเมื่อนี้ลูกหลานมาถวายเสียงแล้ว มาเห็นในสิ่งที่
ต้องการมาเห็นในสิ่งที่สมหวังนะครับ

ลูกหลานสมปรารถนาแล้วกลับมาแก้บนให้แล้ว

ดูมีอาการแบบเศร้าเหมือนจะร้องไห้ค่ะคุณผู้ชม

ล้วงเลขปิงปองให้กับแฟนที่มารอ
เพราะว่าชาวบ้านบอกเอ้าล้วงหน่อยล้วงหน่อย
ปรากฏว่าคุณผู้ชม ได้ ทั้งแบบสามตัวเลขจางจังเลย พี่แจ๊ค

อ่าสอง

ปฏิโทปฏิถัง

ว่าวเสียงดังโลดลูก

ถ้าใครดูไม่ทันดิฉันย้ำให้ดูอีกรอบนะคะ

รอบแรกมี สาม ตัวเลขก็คือ หนึ่งแปดศูนย์

คุณผู้ชมเลขทูปได้

หลังจากนั้นก็ถึงคิวร้องเพลง
ถวายเสียงแล้วซึ่งน้องทั้งสามเนี่ยผ่านผลงาน

มีเพลงหอบฝันมาหลังห้านค่ะ

คุณผู้ชมเพลงนี้ ห้าวัน สองจุดสาม ล้านวิว

เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อเสียงของแม่ฮันนี่นั่นเองนะคะ

หลังจากที่น้องร้องทั้งสามเพลงจบนะคะ

บอสโจและคุณแม่ของน้องต้องเข้ามาปลอบทันทีเลยค่ะ
พร้อมกับอวยพรให้โด่งดังยิ่งขึ้นไปค่ะ

เกิดความสบายใจขึ้นมากแล้วนะคะ

แต่บอสโจเนี่ยคือขึ้นชื่อนะ
โจยมนินคือแกเป็นคนมีเซนต์
เขาว่าแบบนั้นนะคะเพราะว่าเป็นคนเลือดอีสานแท้เลย
จากความฝันมุ่งเลยสี่ร้อยกว่ากิโลก็ไป

ฉันกลับบ้านคราวก่อนล่าสุดก็เคยได้ไปเหมือนกัน
แต่ว่าไปเย็นแล้วไงก็เลยไม่กล้าที่จะไปไหว้แม่ฮันนี่

ก็เลยเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าถ้าแบบว่าเช้าฟ้าสางก่อน

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิ